ขยับไปดูที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้สมุทรประการน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ค่ะ
แล้วคนก็ขับรถลุยน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ป้ายทะเบียนหลุดออกมาทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ

ไปเก็บป้ายทะเบียนต่างเหล่านี้เนี่ย
แล้วใครก็ตามที่เป็นเจ้าของรถขอหนึ่งร้อย

ไม่ได้ให้ตามน้ำใจเหรอขอ ตั้ง ราคาไว้เลย ไม่ ค่ะ
ไม่ค่ะทีนี้เราไปเจอคุณลุงแล้วนะ

เดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ

ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าลุงเอาให้ให้แฟนหนูแฟนหนูก็มีอยู่ยี่สิบบาทสี่สิบบาทให้ได้ ผมก็ไม่เอาเราก็แต่ไม่มีอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร กว่าจะทำงานได้แต่ละบาทไม่ใช่ง่ายนะคะร้อยหนึ่งตังค์หนูก็มี มีไม่เยอะ เออ ผมก็ไม่เอา คืออย่างนี้คุณผู้ชมคุณลุงท่านเนี้ย
ชื่อว่าคุณลุงชาตรีพลีพัฒนากรนะคะ
คือตามคำกล่าวอ้างของเจ้าของรถต่างเนี่ย
ป้ายทะเบียนเขาหลุดตอนที่เขาขับรถฝ่าน่ะ

แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยลุง

ทำไมคุณลุงต้องมาเรียกเก็บเงินนะคะ

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอขับรถไป
ซึ่งเป็นซอยที่จะทะลุไปข้างโรงพยาบาลบางนา
ที่บางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ

ก็เลยขับรถกลับมาตอนที่น้ำลดแล้วนะคะ
ปรากฏว่าเห็นป้ายทะเบียนวางอยู่ในบ้านของลุง

ลุงบอกว่าขอเก็บ
นะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจสภบางพลีนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของคุณลุงท่านนี้แล้วนะคะภายในบ้านของ
ลุงเนี่ยตอนไปถึงเจออะไรบ้าง ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นร้อยแผ่นเลยค่ะ วางไว้นะคะ วางเรียงรายแล้วก็ข้างฝาผนังมีอะไรไหมคะ เลขที่บัญชีของลุง ครับ

ลุงเอาไว้บอกเผื่อใครที่จะแบบว่า

แต่ลองฟังลุงชาตรีกันหน่อยนะคะ

ไม่เคยเรียกร้องค่าเก็บป้ายทะเบียน
แล้วแต่เจ้าของรถที่มารับเนี่ย
จะให้ทุกวันช่วงน้ำท่วม
คอยเก็บแผ่นป้ายทะเบียนที่หลุดอยู่ในน้ำ

ยืนยันว่าไม่เคยเรียกร้องเงินค่ะ